ที่เขาก็ตะลึงเหมือนกันคุณเพราะว่าไปเจอกับงูเหลือม
แล้วเป็นงูเหลือมยักษ์ด้วยนะมันโผล่มาเขมือบสัตว์ของชาวบ้าน

เพิ่งเคยเห็นนะคุณ ดูจากสายตานะน่าจะประมาณ ห้าหก เมตรแหละความยาวไม่รวมความใหญ่นะ
ซึ่งเขาเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์
งูเหลือมบุกไปกินสัตว์ของชาวบ้านค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เขากลายตำบลชมายอำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะจ๊ะ
ชาวบ้านเขาบอกว่างูตัวนี้น่าจะกินหมูดินตัวใหญ่เข้าไป

ตลอดเวลาด้วยด้วยความที่ว่ามันตัวใหญ่มันดุร้ายแล้วมันกินอิ่มไปด้วย นั่น

เอายังไง เอาคุณดูดิเอากระสอบจะเอาเข้าทางไหน เนี่ยเอาเอาเอา ไอ้ที่ตรงที่ตักตักมันไปเลยดีกว่านั่น ดิครับ นั่นน่ะสิ
เอาอีกทางหนึ่งทางเราอีกทางทางขวางไม่ได้เอาทางหัว ทางหัว เออไม่ได้ ทุลักทุเล เข้าไม่ได้ทำไง
งั้นทิ้งไว้ตรงนี้แล้วกัน ช่วยมันเอาไปก่อน ไม่ได้ก็จับมันได้แล้วทั้งต้องหาทางเอาใส่ถุงกระสอบแหละแต่ถุงกระสอบก็ไม่ได้ทำไซ
ใส่งูยักษ์ขนาดนี้ เอองั้นเราเรียกร้องไปทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะช่วยทำกระสอบออกมาให้ใหญ่พอใส่งู เป็นกระสอบสำหรับเก็บงูโดยเฉพาะ

ยังไงคือเขาก็พยายามแหละที่จะเอามันใส่กระสอบแล้วเดี๋ยวไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเนาะ

ว่ามันกินพวกสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านไป
เอาพูดตรงนะนึกว่ากินคนเข้าไป

ขนาดลำตัวใหญ่มาก เคยเห็นตามข่าวแต่เป็นข่าวในต่างประเทศนะ

งูเหลือมเนี่ยเคยมีข่าวว่ากินคนเข้าไปด้วยนะ
เนี่ยค่ะถึงบอกไงว่าต่อให้เป็นงูชนิดไหนมันก็อันตรายทั้งนั้น